เรามาดูคลิปที่แชร์กันในโลกโซเชียลเป็นสีสันกันหน่อย
เขาบอกเป็นเรื่องราวเก้าอี้มหัศจรรย์
พี่วินกำลังนั่งเพลินอยู่
อยู่เกิดอะไรขึ้นต้องไปดู
เป็นสองครั้งสองคราเขาบอกว่าเก้าอี้มหัศจรรย์
แล้วก็ถ้าจะดูหนังดูละครดูสนุกต้องดูสองภาค

เก้าอี้สีแดงที่พี่วินมอเตอร์ไซค์มานั่ง

ล้มปั๊บแล้วพี่วินก็ยังนั่งค้างอยู่

ตกลงอันนี้เก้าอี้มันปรับได้หรือว่าเก้าอี้โยกอยู่

นี่คือเก้าอี้ตัวแรกนะครับ
โอ้โห งงตอนโกรธอะเอาจริง
ตอนแรกยังงงอยู่ตอนหลังเอาล่ะ

ว่าเขาคงเจ็บใจกับเรื่องนี้อยู่
แล้วก็มีเพื่อนพี่วินก็มาผลักเหมือนกัน

เพิ่งทำแบบนี้อย่าใจร้อนเพื่อนอะไรอย่างนี้
ไม่รู้ว่าเจ็บใจเจ็บก้น

ดูโพสต์นี้แล้วก็

หนังจะสนุกต้องดูภาคสอง

เก้าอี้สีแดงถูกทิ้งไว้ตรงนั้นแหละ

จุดเดิมแต่เปลี่ยนเก้าอี้แล้วเป็นเก้าอี้สีน้ำเงิน

อยู่กับสุนัขที่นั่งเพลินเหมือนกันอยู่ข้าง
แล้วเดี๋ยวดูวินาทีนี้

หัวฟาดด้วยอะ
ก็นั่งสไลด์มือถืออยู่ดีๆนะ
ทั้งคนทั้งสุนัขกระเจิงเลยฮะ
พี่เสื้อเทามาเกาหัวอะไรวะ

ต้องเดินมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น
อะไรขึ้นสองครั้งสองคราแบบนี้

คลิปนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดติดอยู่หน้าบ้านนะฮะ
ก่อนที่เจ้าของบ้านจะโพสต์ลงในเฟซบุ๊คส่วนตัว

หนังจะสนุกต้องมีภาคสองเสมอ
ตอนเก้าอี้มหัศจรรย์และกระจกร้านของฉัน

ดิฉันชอบเก้าอี้มหาศจรรย์และกระจกร้านของฉัน
ทำให้มีผู้ใช้

คนเป็นอย่างมาก ซึ่งตอนนี้คลิปถูกแชร์
อย่างแพร่หลายและมีผู้เข้าชมทั้งสองคลิป

รับชมสิ เยอะเลยนะ เยอะมาก
อืมบางคนบอกว่าเอ๊ะเป็นการ

สองครั้งสองคราแบบนี้

แดดบ่อย มันกรอบมันงอได้นะครับ